คุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะคะ
มีพระลูกวัดรูปหนึ่งค่ะ

จับศึกไม่พอจังหวะที่ตำรวจจะพาไปสพ.
พอโอ้โหโดนชาวบ้านที่เขามาดูเหตุการณ์อะครับ
เบิร์ตเข้าไปที่แบบไทยทอยอะอืม
ตบแบบเหมือนขอสักทีนึงอะ

หันหลังเนี่ยเพี้ยง อย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าตามกฎหมายแล้วไม่ได้นะฮะอย่าไปทำนะฮะ
ก็ถือว่าทำร้ายร่างกายค่ะเนี่ยทุกคนต้องคอยมาพยายามห้ามบอกอย่าทำ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจัดการเองนะคะครับ
ที่นี่นะคะคือเป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะครับ
อดีตพระเมื่อสักครู่นี้เนี่ยชื่อว่าพระสุเมธโรธบุญถึงอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกโอ๊ยผมไม่เรียกพระแล้วผมเรียกมารศาสนา

ชาวบ้านเรียกแบบนี้เลยเพราะเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ปลอมตัวเป็นพระโกนหัวทำตัวเป็นพระ
แต่จริงเนี่ยเป็นขโมยมาขโมยผ้าไตรจีวอนสิบเก้าชุด

นี่คือวัดป่าพันลานต้าอยู่ที่อำเภอชุมแสงค่ะ
คือช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยตำรวจฝ่ายสืบสวนสภชุมแสง
เขานำกำลังไปจับกลุ่มอดีตพระสุเมธโรธบุญถึงคนนี้
แล้วก็มีผู้ร่วมขบวนการอีกคนนึง

กล้องวงจรปิดของวัดที่ไปก่อเหตุเอาไว้
ใช่ค่ะเห็นเลยสองคนขับกระบะกันมาเป็นกระบะสีบรอนค่ะ
จอดปุ๊บก็เดินเข้าสาราการประเรียนขโมยผ้าไตรจีวรอะ
อดีตพระสุเมฆเนี่ยก็ลงไปกับเขาด้วย
นั่งกระบะมาด้วยกันสุดท้ายเนี่ยห่อผ้าไตรจีวรไปสิบเก้าชุด

นี่โอ้โหหอบแบบเห็นเห็นเลยค่ะ นี่นายสราวุธ หอบกันแบบจะๆเลยนะคะ แล้วตำรวจตามมาจับได้อีกที่วัดนึง โอ้โห ครับ
วิธีการก็คือ อันดับแรกพาตัวพระสุเมธเนี่ยไปศึกก่อนให้พ้นความเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ควบคุมตัวไป
ใช่ค่ะกำลังจะมาขโมยพระไตเหมือนกันนี่แหละแต่ตำรวจจับได้ก่อน
พอสอบสวนอดีตพระสุเมธเนี่ยนะคะเล่าหมดเลยว่าพฤติการทำอะไรบ้าง
เป็นพระทำตัวเป็นพระนะ ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งตลิ่งชันในอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่รวมหัวกันกับนายสรายุทธ์มานานแล้วล่ะตระเวนขับกระบะไปตามวัดต่างตามชนบท
จะเลือกเลยว่าต้องอยู่ชนบทไม่มีคนพลุกพลาดจากนั้นจะไปขอจำพรรษา
หนึ่งเป็นพระสงฆ์นะไปขอจำพรรษาอยู่ในวัด
พอสบโอกาสก็ตีสนิทพระลูกวัดคนอื่นอื่นก่อนครับพอตีสนิทได้แล้วเนี่ยนะ

ขโมยข้าวของเครื่องใช้ต่างที่พอจะหยิบฉวยได้
แล้วเอาไปตระเวนขายที่กรุงเทพค่ะ
เงินที่ได้เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ
คือนี่คือวิธีการหาเงินของคนสองคนนี้นะคะ

ร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็พาทรัพย์ไปให้พ้นการจับกลุ่ม

แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปตอนต้นนะคะ
จังหวะที่โดนชาวบ้านเขาตบหัวเอา

เป็นจังหวะที่มาให้ชี้จุดเกิดเหตุตบเลยเนี่ยจังหวะชี้

ระเวนไปจำพรรษาอยู่ตามวัดต่างแล้วก็บอกให้พักพวกอะ

แต่จะบวชจริงหรือบวชปลอมเนี่ยความจริงเราก็ไม่ต้องพาไปจับศึกหรอก

เพราะหนึ่งนะถ้าคุณบวชไม่ได้บวชจริงก็แค่แอบอ้างเป็นพระ
เพื่อจะแฝงกายไปอยู่ตามวัดต่างอันนี้ไม่ต้องศึกอยู่แล้ว
สองลักทรัพย์เนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ของโทษอาบัติปราชิก ถูก
อาบัติปราชิกนี่เป็นโทษสูงสุดนะฮะ
กลับมาบวชอีกไม่ได้แล้วก็พ้นจากความเป็นพระโดยทันทีเมื่อคุณทำผิด

พ้นจากความเป็นพระไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว อืม

ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ผ้าไตรจีวรอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
ที่ว่าจะต้องโอ้โหไปขมงขโมยไปเอามาเยอะขนาดนี้

ไปขายต่อแล้วเอาเงินมาใช้จ่าย